เคยนำเสนอไปเยอะนะเรื่องของการแข่งขันนะครับโอ้โหแต่ว่ามีอยู่หนึ่ง
การแข่งขันที่พลาดไม่ได้เลยคือเรื่องของส้มตำลีลา
ต้องควงสากมาตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าต้องบอกต้องบอกว่างานเนี้ยแต่ละคนเนี่ย
โอ้โหฝีไม้ลายมือนี้เด็ดขาดจริงจริงรสชาติฝีมือของการตำส้มตำก็เด็ด
ไม่แพ้ลีลาแต่ไม่รู้อะไรจะเด็ดกว่าอะไร

โยกย้ายกันสุดฤทธิ์สุดเด็ดยอมใจจริงๆ โอ้ยคุณนิวนาวคุณเคยเห็นสากอะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้ครับ เอ้ยอันนี้ตำข้าวหรือตำส้มตำคะเนี่ย ทั้งใหญ่ทั้งยาว ต้องว่าเพลงนี้ให้เลย
การโยกย้ายสายสะโพกของแม่ค้าทั้งหลายแหล่นี้นะถูกอกถูกใจกรรมการและคุณผู้ชมจริง ๆนี่เป็นบรรยากาศของการแข่งขันส้มตำลีลาในงานมหกรรมอาหารและของดีอำเภอวังโป่งครั้งที่หนึ่งค่ะ ครับ ครับ
จัดกันที่ตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์อืม
งานนี้นะคะนอกจากจะมีการยกทัพสินค้าของดีจากชุมชนมาจัดแสดงในงานแล้ว
ไฮไลท์หนึ่งที่เขาจัดขึ้นมาแล้วก็พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการแข่งขันส้มตำลีลานี่แหละ
เห็นแล้วแม่อยากจะกินทั้งส้มตำอยากจะไปร่วมแข่งจริง
อยากจะส่งน้องใบตองไปจริงเลยนะคะ
พูดได้ว่าแต่ละทีมเนี่ยค่ะคัดมาเลยนะสำหรับผู้เข้าแข่งขัน
จะต้องมีลีลาเด็ดจะต้องตำส้มตำอร่อยนะคะ
และแต่ละทีมนะพูดได้เลยว่าแม่เป็นตัวแม่มาจริง
อย่างเช่นทีมสตรีบ้านตำบลวังศาลเนี่ยค่ะเนี่ยทีมเนี้ย
เขาว่ากันว่าเป็นตัวเก่งขวัญใจสื่อเลยนะ อ๋อตัวเต็งตัวเต็งเลยนะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าทั้งเต้นก็สุดฤทธิ์ทั้งตำก็อร่อยแดนกระจายเลยนะคะ
แต่ทีมอื่นก็ไม่ได้น้อยหน้านะคุณค่ะมีหนำซ้ำตอนตำส้มตำเนี่ยนะคะ
ยังตำแบบดูดเด็ดเผ็ดมันจริงส่วนหน้าตาของส้มตำที่ตำออกมาแล้ว
ไม่ใช่ว่าทานไม่ได้ไม่ใช่ว่าหน้าตาไม่สวยคุณดูซะก่อนนี้ที่เขาปัดปัดพัดวีวีอยู่เนี่ย
โอ้โหแซ่บนัวจัดจานมาแบบว่าน่ารับประทานเป็นยิ่งนักเลยนะคะ
และสุดท้าย เวลาที่เรารอรอคอยก็มาถึงนั่นก็คือเวลาของการประกาศผลรางวัล
ผู้ชนะเลิศการแข่งขันส้มตำลีลานั่นก็คือ คือ
นี่เลย
กลุ่มสตรีวังศาลนั่นเอง

ที่เราแบบว่าแอบส่องเขาอยู่นาน
นี่พอตอนประกาศรางวัลนะคุณนิวนาวนะพิธีกรถึงก็ต้องบอกเลย

ถ้าได้สากนี้ไปแล้วจะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวเลยรู้ไหม
สุดจริงเลยนะคะเรียกว่าเนี่ยเป็นลีลาของผู้เข้าแข่งขัน
แล้วก็เป็นความสุขสนุกสนานสามัคคีของคนในชุมชน
จัดขึ้นมาเนี่ยค่ะให้พ่อแม่พี่น้องได้สนุกสนานกันได้โชว์ความสามารถ
แล้วก็เอาของดีของเด็ดของแต่ละชุมชนมาโชว์มาขายกันด้วยนะคะ
งานนี้มหากรรมอาหารและของดีอำเภอวังโป่งครั้งที่หนึ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์
เดี๋ยวรอดูปีหน้าปีหน้าครั้งที่สองเขาจะดูเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนเดี๋ยว
ต้องดูว่าทีมแชมป์เก่าเขาจะลงไหมและถ้าไม่ลงหรือจะลงสมัครยังไง
ผมจะส่งคุณนิวนาวและน้องใบตองลงไปแข่งด้วย
ซุ่มซ้อมนะตั้งแต่วันนี้เลยดูลีลาเขาไม่ธรรมดาจริง